ทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะแม่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูกสาวสองคน
ปรากฏว่าคุณลุงขับกระบะเนี่ยโอ้โหปาดเบียดแล้วท้ายที่สุด
มอเตอร์ไซค์ของแม่ลูกเนี่ยล้มนะโชคดีนะที่ล้อไม่ทับหัวลูกสาว
ทีนี้ลุงที่ขับกระบะมาลงจากรถมาดูสิจังหวะนี้ค่ะโอ้โห
คือเหมือนลุงจะเลี้ยวซ้ายกระทันหันนะ เออแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์มาอยู่เลนแบบซ้ายสุดนะคะ
คุณผู้ชมแล้วก็โดนแบบนี้ลุงขับกระบะลงมานะ
ทำทีเหมือนจะช่วยเหลือคือลงมาดูเหตุการณ์แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
เห็นไหมคะมีพนักงานมีคนเด็กที่อยู่ในปั๊มเนี่ย
วิ่งมาช่วยเหลือแล้วลุงก็อาศัยช่วงชุนละมุน หนีไปเลยค่ะ
คือลุงแค่เปิดประตูออกมาใช่ไหมเดินอ้อมมาดูนิดเดียว
ใช่ค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพได้เลยนะคะกระบะวีโก้สีขาวของคุณลุงเนี่ย
แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเราดูภาพ
ดูอีกทีนึงก็หวาดเสียวค่ะครับเพราะว่าตอนที่กระบะจะเลี้ยวน่ะ
ถ้าเกิดว่าผิดจังหวะไปนิดเดียวนะล้อทับหัวลูกได้เลยนะคะ
เดียวเองอะ ใช่ค่ะทีนี้หลังจากที่พนักงานในปั๊มมาช่วยเหลือคนเจ็บแล้ว
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจเนี่ยนะคะช่วงที่มันชุนละมุนอยู่เนี่ย
ปรากฏว่าลุงคนขับกระบะเนี่ยเดินขึ้นรถทำเนียนเหมือนจะไปเข้าห้องน้ำ
แล้วก็หนีไปเลยค่ะเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นที่หน้าปั๊มบางจาก
ถนนสายบุรีรำประโคนชัยที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือผู้เป็นแม่
ชื่อนางสาวพระคินีเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นอะ
ตอนเช้าเธอขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งลูกสาวสองคนที่โรงเรียน
พอมาถึงหน้าปั๊มเนี่ย กระบะคันนี้ขับเข้ามาปาดมาเบียด
ได้รับบาดเจ็บมีแผลทั้งใบหน้ามือแขนขา
แต่ว่าลุงที่ขับกระบะมาเนี่ยหนีไปแม่เนี่ยโกรธแล้วก็เสียใจมากนะ
เพราะว่าคุณแม่เองเนี่ยคุณแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ทุกวันนี้ก็รับจ้างทั่วไปหลังโควิดก็ไม่ค่อยจะมีคนจ้าง
วันที่เกิดเหตุตั้งใจแล้วจะเอาเงินที่เก็บสะสมไว้
สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยจะไปจ่ายค่าเทอมให้กับลูก
แต่สุดท้ายไอ้สี่พันห้าเนี่ยแทนที่จะไปจ่ายค่าเทอม
ต้องมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับตัวแม่แล้วก็ลูกเอง
ทีนี้แม่ก็บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ย
ตามตัวคุณลุงคนนี้ให้มารับผิดชอบด้วยนะคะ
ใจดำพี่ เขาน่าจะมาสักเออ
อย่างน้อยมายกรถสักหน่อยก็ยังดี ใช่ไหม
ไม่ยอมยกแล้วก็ไม่ยอมดูเราเลย ไปทันทีทันใด
ใจดำ นี่ค่ะ ใช่ค่ะ เออแม่บอกใจดำนะ
ทีนี้พนักงานปั๊มที่เอาคลิปมาโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย
เขาบอกว่าจริงต้องการให้ตามรถกระบะ
ตามให้คุณลุงคนนั้นมารับผิดชอบหน่อย
คนไปแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นหน้าคุณแม่ไหม
โอ้โหยังรอยเขียวช้ำอยู่เลยอะค่ะแล้วสงสารทั้งสามแม่ลูกมาก
โดยเฉพาะลูกสาวคนเล็กนะเพราะว่าพนักงานปั๊มเขาบอกว่า
เด็กอะยืนร้องไห้ตลอดเวลาเลยแล้วไม่คิดว่าลุงขับกระบะเนี่ย
ใจดำขนาดนี้ดูสภาพบาดแผลที่อยู่บนหน้าคุณแม่สิค
แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานแล้ว
เชื่อว่าตำรวจในพื้นที่เนี่ยจะตามตัวคุณลุงที่ขับกระบะเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายได้โดยเร็วนะคะ ครับ